เราไปเที่ยวกันเลยนะคะแหล่งแรกที่จะพาไปเนี่ยถือว่า
ไปเที่ยวแหล่งที่เป็นศิลปะวัฒนธรรมประเพณีกันหน่อยค่ะอยู่ที่จังหวัดเชียงราย
เขากำลังจะเปิดใหม่ค่ะคุณผู้ชมเป็นศูนย์วัฒนธรรมไทยลื้อ
ก็คืออยู่ที่วัดท่าข้ามศรีดอนชัยจังหวัดเชียงรายนะคะ
เขาก็จะนำเรื่องของวิถีชีวิตประเพณีมาสร้างเป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรม
แต่ก่อนอื่นเราไปชมการแสดงกันก่อน

กระบองไฟถือเป็นเอกลักษณ์ของการแสดงของชาวไทยลื้อนะคะ
หาชมยากคุณผู้ชมการแสดงนี้เขาจัดขึ้นมาภายในวัดท่าข้ามศรีดอนชัย
ตำบลศรีดอนชัยอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนี่แหละ
เพราะวัดแห่งนี้ถือว่าเป็นศูนย์รวมใจของชาวไทยลื้อโบราณ

ผ้าก็งามคนก็สวย
ดีที่คุณก็ชมผ้าด้วยฉันรู้ว่าจริงแล้วคุณชมอะไรนะ

ทุกอย่างเพราะที่นี่เนี่ยคือทั้งวัฒนธรรมประเพณีเครื่องแต่งกายศิลปะต่างของเขานี่สวยงามจริง

ถือว่าเป็นศูนย์รวมใจของชาวไทยลื้อ
ก็เลยคิดว่านี่แหละควรจะสนับสนุนวัดแห่งนี้ให้เป็นศูนย์วัฒนธรรมไทยลื้อ
จะได้มีประชาชนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมกัน
เดี๋ยวเราฟังเสียงเจ้าอาวาสพูดถึงความสำคัญความพิเศษของชุมชนแห่งนี้กัน
ต้องนึกถึงชุมชนไทยลื้อบ้านศรีดอนชัย
ซึ่งเป็นชุมชนที่เข้มแข็งทางด้านวัฒนธรรม แล้วก็ อัตลักษณ์ของตนเอง
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดศูนย์วัฒนธรรมขึ้นที่บ้านศรีดอนชัย
เราเรียกที่นี่ว่าห้องรับแขกของเชียงของ
เพราะว่าต่อไปนี้ถ้าแขกที่เดินทางมาถึงเมืองเชียงของเนี่ย
เราจะใช้สถานที่นี้ต้อนรับแขก
พระครูสุจินวรคุณเจ้าอาวาสวัดท่าข้ามศรีดอนชัย
ยังบอกอีกนะคะว่าไม่ว่าใครที่มีโอกาสได้ไปท่องเที่ยว
สัมผัสบรรยากาศความเป็นวิถีชีวิตของชาวไทยลื้อเนี่ย
ต่างก็ชอบต่างก็ประทับใจนะคะ
เพราะว่านี่เราได้เห็นได้ชมเรื่องราวต่างของเขา
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกายแต่ละชิ้นแต่ละชุดเนี่ย
สวยงามแล้วก็มีที่มาถูกต้อง
มันเป็นเอกลักษณ์การทอผ้าของชาวไทยลื้อไง
ใช่ค่ะแล้วก็ยังเป็นส่วนหนึ่งนะคะ
ในการที่จะได้ร่วมกันอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมไทยลื้อ
ให้อยู่กับคนไทยเราตลอดไปนี่แหละค่ะ

นอกจากจะเป็นศูนย์วัฒนธรรมไทยลื้อแล้วนะคะ
ก็ยังถูกยกให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม

ศิลปะหัฐกรรมวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อการแสดง

ใครอยากจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับชาวไทยลื้อมาได้
ที่วัดท่าข้ามศรีดอนชัยจังหวัดเชียงราย
เห็นแบบนี้แล้วก็อยากจะไปเที่ยวกันตอนนี้เลย